หลังจากที่ไทยรัฐจอบประเด็นได้นำเสนอเรื่องราวของทัวร์ศูนย์เหรียญ
แล้วก็การเข้ายึดครองธุรกิจนำเที่ยวของกลุ่มในทุนชาวต่างชาติที่ภูเก็ตไปเมื่อวานนี้นะครับ
แต่ว่าธุรกิจทัวร์ศูนย์เหรียญนั้นไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่พักร้านอาหารร้านค้าเท่านั้นนะครับ
แต่ว่ายังรวมไปถึงวัดด้วย โดยวันนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่สำรวจวัดแห่งหนึ่งใจกลางเมืองจังหวัดภูเก็ต
พบว่ามีนายทุนเข้าไปเช่าที่ แล้วก็ก่อสร้างโบสถ์เพื่อต้อนรับทัวร์จีนโดยเฉพาะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ลูกทัวร์ชาวจีนยืนฟังคำอธิบายจากไกด์ภายในวัดแห่งหนึ่งกลางเมืองจังหวัดภูเก็ต
โดยเนื้อหาคือคำอธิบายวิธีการไหว้พระ และกิจกรรมทางพุทธศาสนาที่เกิดขึ้นภายในวัด
นี่คือหนึ่งในรูปแบบทางธุรกิจของทัวร์ศูนย์เหรียญ
สะท้อนให้เห็นภาพการแพร่กระจายของนายทุนชาวจีน
ในกลุ่มธุรกิจการนำเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต
ซึ่งไม่ได้มีแค่ธุรกิจที่พัก ร้านค้า ร้านอาหาร
แต่ยังรวมไปถึงวัดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทย

พระอุโบสถแห่งนี้ถูกก่อสร้างโดยนายทุนชาวจีน
ภายใต้ข้อตกลงการขอเช่าที่ดินวัด
โดยจะแบ่งผลกำไรจากเงินในตู้บริจาค

รวมถึงการให้บริการเช่าเครื่องลางของขลัง

ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่หมายถึง
แต่บังเอิญว่าคนภูเก็ตคนฉลองอะฉลาดไม่โง่เขาไม่ให้ลง เพราะว่าถ้าเขาลงแล้วสมมุติว่าล้านหนึ่งเขาให้เราแค่สองสองแสนอะที่เหลือเป็นของเขาหมดอะมันเป็นการเศรษฐกิจอะ มันมาก เกินไปเราก็เลยวัดหลอง อ่าอ่า
ไม่ให้ลงเลยนะถ้าลงนี่ไม่ได้ ใครลง
ขาดเนี่ยก็จะลงอย่างเงี้ย บริษัทจะไปลง อ๋อแบบทัวร์

ในโปรแกรมทัวร์เพื่อพาลูกทัวร์ศูนย์เหรียญ
เข้ามาไหว้พระปิดทองรับน้ำมนต์
ก่อนเดินเลือกซื้อเครื่องลางของขลัง

ห้าพัน บาท มีพระแก้

ว่าเขาจะทำเป็นล็อกเก็ตของเล็กๆนะพระแก้วมรกต เอ่อ มีมีผ้าอันนี้ มีเยอะลองเข้าไปดูสิมี อ่า
มีทุกแบบไอ้ผ้าก็แบ่งตู้บริจาคเข้าแต่ตู้บริจาคอะถ้าช่วงตรุษจีนนะมันได้เป็นแสนนะบอก

ต่อวันน่ะ อาจจะถึงน่ะเพราะว่าร้อยคันน่ะ ร้อยกว่าคันน่ะทัวร์น่ะร้อยกว่าคันน้องคิดดู
ขณะที่โปรแกรมการท่องเที่ยวส่วนใหญ่

โดยลูกทัวร์จะต้องซื้อแพ็กเก็ตทัวร์ในส่วนนี้

ส่วนโปรแกรมท่องเที่ยวในเมืองที่ถือเป็นกิจกรรมหลักของทัวร์ศูนย์เหรียญ
ก็จะพาลูกทัวร์ไปช้อปปิ้งชมการแสดงโชว์
โดยมีเป้าหมายในร้านที่มีชาวจีนเป็นในทุนหรือถือหุ้นส่วนกับบริษัท
ด้วยรูปแบบทางธุรกิจที่ทำให้ลูกทัวร์มีความรู้สึกว่าได้เที่ยวฟรี
กิจการร้านค้าและแพ็กเกจเสริมจึงถูกเพิ่มราคาที่สูงกว่าท้องตลาด
เส้นทางการท่องเที่ยวที่กำหนดไว้
ทำให้ลูกทัวร์ไม่มีโอกาสได้พบกับธุรกิจท้องถิ่นที่มีเจ้าของเป็นคนไทยอีกเลย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน